กลับมาช่วงนี้นะคะกลับมาติดตามข่าวบันเทิงกันต่อเลยละกันนะคะ
สำหรับไฮโซช้างน้อยนั่นเองค่ะเขามีงานดีมานำเสนอให้พวกเราได้ติดตามกันด้วย
จะเป็นงานอะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยจ้า
มาเริ่มกันเลยนะคะที่ไฮโซช้างน้อยค่ะคึกคักกันมากเลยกับบันเทิงไทยรัฐ
มีแขกมาเยี่ยมแบบหัวกระดายบ้านไม่แห้งเลย
นี่แหละค่ะไฮโซช้างน้อยกุญชรณอายุทยาค่ะ
เริ่มกันเลย สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้นั่นเองค่ะ
และในวันเดียวกันค่ะมาอีกนะคะสาวสวยมากันเพียบเลยค่ะ
หอบมงกุฎแล้วก็สายสะพายพร้อมกับรอยยิ้มหวานเอามาโปรยใส่พี่ๆด้วยนะคะ
สำหรับงานปีนี้นะคะ มีแบรนด์รถยนต์ชั้นนำจำนวน สามสิบสาม รายค่ะ
แล้วก็แบรนด์รถจักรยานยนต์ สิบสี่ ลายนะคะ
นอกจากนั้นยังมีแบรนด์รถสปอร์ตระดับประเทศนะคะ
เข้ามาจัดแสดงเป็นที่แรกของประเทศไทยด้วยค่ะ
ปิดท้ายกันด้วยอีกหนึ่งงานดีนะคะ
รางวัลให้กับคนดังบนโลกออนไลน์
ปีนี้บอกเลยว่าเตรียมขนทัพดารามาแน่นเวอร์
แฟนคลับเนี่ยเตรียมป้ายไฟรอเอาไว้ได้เลยนะคะ
แล้วก็ไปเชียร์พร้อมกันยี่สิบมีนาคมนี้
รักใครชอบใครก็ไปให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ
ดาราออกหน้าจอแบบนี้นะคะก็อยากจะทำผลงานให้เต็มที่
เพราะฉะนั้นเบื้องหลังก็คือกำลังใจดีจากแฟนคลับนั่นเองค่ะ